พี่เบิร์ต ก็ ชอบทานปลาทับทิมกันไหมคะ ครับ อ่าได้อยู่
ปลาทับทิมราดพริก
ปลาทับทิมลุยสวน เมี่ยงปลาทับทิม ของพี่
ใครที่ชอบทานปลาทับทิมมาทางนี้ค่ะ
โปรดีแบบนี้นะคะนานทีถึงจะมีนะ
ตัวใหญ่มากขายกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเท่านั้น
เมื่อก่อนเนี่ยปลาทับทิมพี่เบิร์ตเคยซื้อตัวโลเท่าไหร่คะ
แพงเมื่อก่อนน่ะ เออร้อยต้นนะใช่ไหมคะ สมัยมันดังใหม่ๆว่า

ไซส์ใหญ่มาก กิโลละเจ็ดสิบบาท
แล้วเอาไปทอดนะอย่างที่ว่านะใช่

ใช่ไหมการจัดงานเลี้ยงโต๊ะจีนที่เขาเคยจัดได้เนี่ย
ก็จัดไม่ได้นะแล้วตลาดเองก็ซบเศร้าขายไม่ออกค่ะ
แล้ว เกษตรกรที่เขาเลี้ยงปลาทับทิมเนี่ยเขาก็เลี้ยงไว้ไซส์มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อย
ไซส์มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยขายไม่ออกเอาไปไหนสุดท้ายค่ะ
ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรก็เลยมีการเอาปลาทับทิมของเกษตรกรเนี่ย
มารวมกันแล้วจัดโปรโมชั่นทีเดียวเลยนะคะ คุณชัยพันธ์ศรีโคชไกรผู้จัดการตลาดศูนย์การค้าบอกว่า
โควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วน โดยเฉพาะเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาทับทิม
ตอนนี้ขายปลาทับทิมไม่ออกจากเดิมคนซื้อก็จะซื้อไปเผาใช่ไหมคะ
หรือว่าโต๊ะจีนเนี่ยก็จะซื้อไปทำอาหารเมื่อไม่มีงานเลี้ยง
ก็กระทบกับคนที่เขาเลี้ยงปลาทับทิมด้วยปลาทับทิมก็ขายไม่ออกค่ะ ครับ
ปลาก็โตขึ้นทุกวันทุกวันจนเกินขนาดนะคะไหนจะต้องเสียค่าอาหารปลา
แบกรับภาระต้นทุนสูงไปนะคะทางตลาดก็ไม่ค่อยจะมีคนเดินซื้อของด้วยนะคะ
เอาล่ะทำไงตัดสินใจพบกันครึ่งทาง
ให้พ่อค้าแม่ค้านำปลาทับทิมมาขายโดยมีการจัดโปรโมชั่นลดราคาจากเดิมกิโลกรัมละ เก้าสิบห้า บาท
เหลือเพียงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท แล้วจากเดิมเนี่ยที่ขายแทบจะไม่ได้เลย
ละ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมเนี่ยว่าเก่งแล้วนะพอลดราคาแบบนี้นะคะ
ก็ทำให้พ่อค้าแม่ขายขายปลาทับทิมได้มากขึ้น
คือขายไม่ต่ำกว่าวันละ๑๕๐กิโลกรัม
รายน้อยหน่อยแต่ว่าขายได้เยอะก็โอเคใช่ค่ะ
ก็ถั่วเฉลี่ยกันไปนะคะทั้งเกษตรกรก็สามารถระบายปลาออกจากบ่อได้ด้วย
ช่วยพ่อค้าแม่ค้าขายของได้ด้วยนะคะตลาดก็กลับมาคึกคักแบบนี้นะคะ
สำหรับใครอย่างที่บอกไปนะคะที่ชอบทานปลาทับทิมตัวใหญ่ราคาถูก
จัดโปรให้เต็มเลยจ้ะที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
โปรดีแบบนี้มีไปจนถึงวันที่สิบกุมภาพันธ์เท่านั้นนะจ๊ะ
อีกสองวันเนอะเออเห็นแล้วอยากกินปลาทับทิมทอด นะ
ปลาทับทิมนะครับเป็นปลาที่มาจากสายพันธุ์ปลานิน
เข้ามาในประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ
ซึ่งส่งจัดส่งปลานิลจำนวน ห้าสิบ ตัวนะครับความยาวเฉลี่ยตัวละประมาณ เก้า เซนติเมตร น้ำหนักต่อตัวประมาณ สิบสี่ กรัม เพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยแปด แล้ว อืม
มีการพัฒนาสายพันธุ์ในวังจิตรลดานะครับจนเป็นปลาทับทิมในปัจจุบันฮะ
อย่าลืมที่มามัน ใช่ เลี้ยงกันต่อใช่ไหม โอ้นะฮะ